จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตา

สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพับกับจับยามสวัสดีครบ
สามแต้มนะครับ ตรวจดวงชะตา ทีมรักให้หมอดูทัก ก่อนลงเตะ ครับผมโอ้โหไหว้ งาม มือตูม
มือตึงเชียว นี่เป็นอีกเทปครั้งที่ส

คราวที่แล้วมาในช่วงของบอลโลก

บอลโลก อ่าใช่ใช่ มากับพิชชี่

เต็มหน่วย นี่เราก็เลย เชิญมาแบบเอาแบบเน้น อ๋ อ
ด้วยความยินดีแปลว่าไม่หลับไม่จำกันที่นี่ ตรงนี้
พี่หมอรันกับพี่ตะไม่หลับไม่จำกันตรงนี้ อ่าจริง
ถ้าเกิดหลาบจำน่าจะไม่มีแขกในการนี้
ไม่มีแขก ไม่มี หมอไม่มีรายการเลยจบไม่มี หมอ

ครับเราจะไม่หลับไม่จำเราก็จะมา
แต่วันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรอะมีคู่พิเศษ

ครับ อ๋อฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดใน โลกลูกหนังเลย ร้อยห้า ใช่ ใช่ครับ
ปีผ่านมาแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง ครับ อ๋อเหรออะอะโอเค
เราไม่ต้องสนใจทำ เขา ต้องสนใจเขาเหรอ
เขาเป็นพิธีกรที่หิวแสงที่สุด

คุยเรื่องบอลเลย คุยแล้วเข้ารายการต่อครับอะ หักเลยเหรอ อ๋อเหรอครับผม แม่งตรงนี้เลย เออ

มันจ้องจะหักเราเหมือนกัน เราหักแม่งก่อน อ๋อ
เค โอเค ไม่ ไม่ตามสคริปต์อะฉากเราจะหาย ปล่อยมัน

ดู เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เออ เป็นไงล่ะ โอ้

ลิเวอร์พูลด้วยนะเขาหยิบเขาหยิบของแสลง
เขานะ เอา ยังไง อันนี้ถามจริงถ้ากูเดินเนี่ยตัดตัดออกหรือเอาไว้ใช้ อ่าโอเค ได้ใช่ไหม ยอดวิวไม่ตก เพราะมัน ถ่ายไปห้า ปีแล้วใช่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าว เดี๋ยวก่อนอันนี้คือจะทำอะไรกันเมื่อกี้อะไรนะสองคู่เนี่ยเอาไว้หมดเลย เออเอาไว้หมดเลยเออได้ได้เฮ้ย เจ วรปัตรนี่ มาโอ้โห โอ้เจดีโอ้ย ไม่เจอกันนานเป็น ไงบ้าง เก็บ เขาเรียกว่า เก็บทุกมุกโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สองคู่เข้าเลยเอฟเอ

อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าในเทปหน้า

เอาหน่อย เออ

ขึ้นอักษรว่าปลอมตัวใหญ่
มานั่งรออยู่ก่อนตั้งแต่สิบนาที อ่า โอ้ตาย เหนื่อย

เจ๊ดำอยากมีอะไรพูดในใจพูดออกมาได้เลยกับผู้ชายคนนี้

เป็นคนที่ทำงานทำการมีคุณภาพ
มีประสิทธิภาพเสมอเวลารับงานนอก
ชมนี่ชมล้วนๆเลยนะ

เนี่ยพอกูชมมึงก็ด่ากูพอกู ไม่ใช่

เสียงโอเคนิสัยโอเคไหม

ไม่เขาอยู่กันสองคนละ เดี๋ยวเราต้องอยู่ด้วยกันคุณเป็นคนนำรายการ

ตายตายอะ เข้ามาเข้ามากลับมากลับมาพวกเรา ยังไงนะ

ข้ามสแตนลี่พาร์คมาหน่อยหนึ่งก็ได้ อะสรุปเดี๋ยวก่อนแต่เขาบอกให้

นี่คืออะไร ไม่ใช่ เอฟ เอ ครับ

ที่เข้าช่อง ไทยรัฐเนี่ย อะไรอีกที่หนึ่งนี่ไง นี่ไง
นายครับฝากดูผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับ

เอาเป็นว่า มึงด่านายขนาดนี้เลยเหรอ
คนละโฟกัสกันพ่อหนุ่มโอ้ตาย

คราวหน้ามึงกับกูว่าไม่มีงานด้วยกันแล้ว

มึงทำให้เขาเริ่มรายการไม่ได้เลย ต่อต่อ

แล้วอีตานี่ดันเปลี่ยนสี อยู่ดี

ที่คุณต้องไปโดนนี่คือใครมา

พ่อมา แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย มา ป๋องอะนะ สนิทกันสนิทกันป๋อง

ที่เขาบอกลิงลมเห่าไฟอะไรนี่ไม่จริงใช่ไหม

ต้องใช้คำว่าเป็นตัวพานะ

จริงป๋องเนี่ยบอกเลย
แล้ววันนั้นเตะด้วยกันอันนี้นอกเรื่องนิดนึงไปเตะกับพวกทีมรวมดาราพวก

มาหมดเลยจักรพันธ์พรสัยวีรเทพป้อมพันธ์

เกษา โบราณกัน ใครกันเยอะ โอ้

พักมาลงและก็ต้องเป็นตัวจริง

อ๋อเรียบร้อยแล้วครับพ่อป๋องครับ
คนนี้เก่ง โอ้ลิงลมไงที่เตะบอลข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา นะ
ใช่ใช่ โอ้ยจริง จริง ที่เลี้ยงบอลลอดตูดหมาเนี่ยคนนี้ เก่งเก่ง ฝีมือ อ๋อเรียบร้อยแล้วครับพ่อป๋องครับครับครับครับ เด็กคริสเตียนเด็กคริสเตียน ระดับนี้ ฝีมือฝีมือ เปล่าพ่อป๋องโทรมาแบบเช็คเข้าแล้วนะโทรมาเรียบร้อยอะไรอย่างงี้ไม่มีอะไร เออ มีอะไร
อยากด่าอะไรด่าต่อไหม แล้วมึงเล่นอย่างเงี้ยป๋อง
ผีก็ไม่ได้ป๋องพระก็ไม่ได้ ทั้งสองป๋องเลยป๋องเดียวก็แย่มาสองป๋องเลย เออนี่รายการอะไรอะ เออว่ะ จับยามสามแต้มนะ มึง
คนตัดมาตอนเนี้ย กูอยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ตองเริ่มหรือ จะจะเอาอะไรออกกูอยาก จะรู้จริงว่ามันฮาทุกช้อน เอออืมอืมอืมอืม อ่า อะ สักสักพักเดียวเขาเดินมาตบกูเลยแล้ว ไม่ ไม่ตัดพวกเอ้ยไม่ตบพวกคุณหรอกมาตบ
กูเนี่ยแหละ อะต่อต่อต่อ ครับผม อะคู่คู่แรกแมนซิตี้อาร์เซนอล โอเคนี่เขาใส่เสื้ออาร์เซนอลเมื่อกี้แวะไปแวะไปนาน

แล้วผลเป็นยังไงนะผมจำไม่ได้

แพ้แบบแพ้แบบโอ้โหเฉียดฉิวมากผมขอโทษผมขอโทษ
บอลสองคู่นี้ก่อนที่เราทำนายทายทัก

เพราะคู่แรกเนี่ยเขาจะเตะกันใน

คืนนี้เขาเตะเลยตีสาม คืนนี้ จ้า

ขอทัศนะของทั้งสองท่านหน่อยว่า
คู่นี้รูปเกมหรือรูปแบบการแข่งขัน
ใครน่าจะได้เปรียบเสียเปรียบอะไรยังไง

Detail ต้องมา แล้ว แล้วพอมึงว่าข้างนอก

เขาล่อรู้แล้วว่าไม่ชวนไม่ควรชวนเรามา เอา ใช่ใช่

คือเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินได้เลย

ซึ่งดูแล้วน่าจะมีการหมุนเวียนผู้เล่น บางตำแหน่ง ครับ

แต่เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกและมีประตูแน่ๆเอาเป็นว่า
เจ๊ว่าเจ๊ว่าน่าจะสูสีเลย

อ๋อ อ่าดูแล้วน่าจะโอกาสเสมอใน เก้าสิบ นาทีมีสูง

เอางี้ถ้าจะมีผู้ชนะ
พรีเมียร์ลีก อืมเอ้ยผมคิดเหมือนเจ๊ดำว่า อืม

เสียงดูแค้นจริง อัดกันด้วยไงแล้วเพิ่งดูกันมาไง
นั่งดูไอ้ช่วงท้ายนี่มันจะบดบี้กันแบบ

เอาแค่ตกรอบพอดีกว่า ไม่ไม่
ตกชั้นเนี่ยคุณไปคุณพาดพิงอะไรมาทางทีมไหนด้วย

ไม่เป็นการเสียเวลาเลยไหม เอาเลยเหรอ
เอาเลยเหรอ ได้ เปิดเลยไหม เอาเลยไหมล่ะ ลุยดิ

เปิดทีมละสามใบไปเลย

ความน่าจะเป็นอ่า ความน่าจะเป็น ทีมไหนน่า จะชนะ อ๋อ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกก็คือ

ผมว่าจากฟุตบอลโลกทุกวันเนี่ย

คือถ้าผ่าน คือถ้าผ่านฟุตบอลโลกมาได้นะ ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว

ทำไมกูเป็นตัวโดนอยู่ตัวเดียววะเนี่ย อะไรวะเนี่ย

ผมคลี่ไพ่ออกมาแล้ว ครับ

ไพ่ของทีมแมนซิตี้ก่อนแล้วกัน ซิตี้ก่อน

มันต้องแบบนี้เจออย่างนี้เลย โอ้โหนี่สามใบเลย อ่า

หนึ่งสองสามนะ

ไม่จำเป็น เรียงกันเลย อ่า อันนี้ลองแบบ วัดดวงเลยว่าเรียงกันเลยสามใบ

ตั้งตั้งแต่มาตั้งแต่เดินเรื่องเชื่อแล้วเนี่ยครับ

แล้วไอ้ที่ที่เตรียมไว้อะไม่มีเลย
ส่วนอันเนี้ยไม่ได้เตรียมเสือกไปบอกว่าเตรียมซะแล้ว เออ โอ้ย
มพลิกซะงั้น อะ เรามาช่วงทำนายทายทัก โอ้ย
ไพ่ยิปซีกันเลยเดี๋ยว เปิดเลยนะ จ้ะ อืม
ใบแรกสองเหรียญ สามเหรียญ ไม้ ต้องให้อธิบายว่ะ แต่หน้าตาใบแรกมันดูคึกคักเว้ย
เขารู้อายุเลยนะเจ๊ อ๋อพอดีดูใน YouTube นะ อ๋อ เจ๊อายุเท่าไหร่นะ
มึงด่ากูดีกว่า จะบอกว่าไม่สนใจ

เหรียญความหมายของสองเหรียญนี่ก็คือ
การเปลี่ยนถ่ายการปรับเปลี่ยน
ตามรูปสถานะตามสภาวะอากาศ
หรือสภาพการที่ความน่าจะเป็น
ก็คือ อย่างน้อยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ ที่จะเกิดขึ้น
มีเกิดการเปลี่ยนแปลง แน่นอนในสองเดือนในทีม ของซิตี้
แต่การหมุนเวียนการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ย
เขาก็ยังมีความรักษาสมดุลของเขาอยู่นะ

การวางแผนการคิดหาวิธีแก้ไข
หรือการประชุมเพื่อหาสิ่งที่

ให้ได้ลงตัวมากที่สุด
เองลงไปแทนเองจะต้องยังไงให้มันได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ
ใช่อันนี้ภาษาฟุตบอลก็อย่างที่เจ๊ดำพูด

คือดูจากที่พูดมาจากเจ๊ดำสรุปจากพี่หลันพูด

เออผมว่าดูไพ่อีกทีหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะสรุปได้ ใช่ใช่ใช่
แนวโน้มรูปเกมนี้จะเป็นอย่างไร

ทีมตัวเองหมดลุ้นทุกอย่างแล้ว

นี่ไงเขาตามเกมเพื่อความแฟร์
เพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยจับสามใบติดเหมือนกัน
จับอย่างนั้นผมก็จับอย่างนี้บ้าง

เออ มันมีปัญหาเรื่องเรื่องที่ไม่ค่อยถึง อะ เออยืน

โอ้โห ทำรายการมากี่พีไม่รู้นะจำไพ่ได้ใบเดียวนะ เออ อะโอเค โอเคไพ่
สี่เหรียญสี่เหรียญเนี่ยบ่งบอกถึง

วางแผนมาอะไรมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วเนี่ย

พึงพอใจในสิ่งที่เขามีอยู่
ต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรไม่รู้อะแต่วางแผนมาตั้งแต่ต้นเนี่ยพอใจเลย ใช่เหมือนเขาว่ายังไงดีคือเขาวางโครงสร้างมาอะไรยังไงอยู่แล้วอะ
ก็จะเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแต่เขาก็จะยึดโครงหลักของเขาอยู่แล้ว อ่า แต่อาร์เซนอลเป็นแบบนี้ฤดูกาลเนี้ย อ่าสรุปคือ
อันนี้ rotation อันนี้คือ เจ๊ อาจจะ ถ้าตามไพ่นะอาจจะไม่เปลี่ยน อ่าหรือเปลี่ยนก็น้อยกว่า เออ อาจ อาจจะไม่เปลี่ยน ใช่
มั่นใจเต็มเปี่ยมว่าแบบนัดเนี้ยเอาล้มให้ได้ อืม
เรือใบสีฟ้าจะพังงาดอะไรยังไงไม่สน ตอนเนี้ยเจอกูเจอกู
กูพร้อมเอาปืนกระสุนใหญ่เนี่ยยิงใส่เข้าเต็มที่ โอเค
แต่ไพ่มาใบสุดท้ายได้เก้าดาบ อาเซนอนมีสิทธิ์ที่อาจจะแบบ อืม
เขาเรียกว่าไงเกิดอุบัติเหตุในเกมนี้เกิดขึ้นก็ได้เช่น เอาแล้ว
อาจจะมีเหมือนเขาเรียกการวางแผนผิดพลาด
หรือความผิดพลาดของนักเตะเอง ส่วนบุคคลก็ได้ ส่วนบุคคล
หรืออาจจะพูดง่ายนะคืออาจจะมีนักเตะบาดเจ็บ
หรือโดนใบแดงก็เกิดขึ้นได้ อ๋อ ความเขาเรียกสุดวิสัยในเกม
เหตุสุดวิสัย นะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบทั้งหกใบเนี้ย อ่าโอ เคโอเค
ดูทรงแล้วนะแต่ละใบแต่ละตำแหน่งเนี่ยแมนซิตี้
มีโอกาสที่จะดีกว่านิดนึงนะ อืม อ๋อแม้กระทั่งอาร์เซนอลมี Emperor ก็ตามนะ
ใช่ เก้าดาบอ่าอะไหนไหนตรงนี้ละ แต่ดันไปโดนหักลบด้วยเก้าดาบ
เราเปิดมาอย่างละทีมละสามใบละเรามาฟันธงกันเลยไหมว่า อืม
แมนซิตี้จะมีโอกาสชนะมากน้อยแค่ไหน เปิดมาหนึ่งใบ และอาร์เซนอลก็เหมือนกัน
ก็เลือกมาหนึ่งใบอ่า เพื่อเหมือนเขาเรียกแมนแมนวัดวัดกันไปเลยใช่ถูกต้อง
เมื่อกี้สามใบเมื่อกี้คือเขาเรียกรูปเกม อันนี้คือผลการแข่งขัน รูปเกม
ผลการแข่งขัน อะ อะเลือกมาหนึ่งใบของแมนซิตี้ วรปัตร เอาเลยเลย เอาเลยนะ
ผมเอาใบนี้ ได้เลือกไปแล้ว เอาในกองที่ยังไม่ได้เลือกสิพ่อหนุ่ม
โบ๊ะเลยนะไมค์อยู่เนี้ยโบ๊ะเลยเสียงเสียงชัดเลยนะ เสียงชัดเลยนะ
เผลอหงายไปเลยนะ ไม่ ไม่ใช่มันไม่บอกมันไม่มันไม่ได้บอกไง ไม่ใส่ sound effect ให้ด้วยนะ
มึงกวนตีน โอเค อะเลือกมาหนึ่งใบ อ่า อ่าโอเค อันนี้แมนซิตี้นะ ได้หยิบใบเดิมตลอด อ่า
อะขออาร์เซนอลหนึ่ง อะเออเดี๋ยวค่อยเปิดพร้อมกัน อะพี่อีกแล้วผมอีกแล้ว พี่ตาเอาเลยพี่ ลุยเลยพี่ลุยเลย
เลย ตามเกณฑ์ตามเกณฑ์ โอเค ถูกต้องถูกต้องอ๋อ ให้ผมว่าเขาจับสลับดีกว่า
งั้นผมเปิดไพ่พร้อมกันเลยนะ โอเค
โอ้โห โอเค มีความชัดเจนขึ้น

ไพ่เนี่ยเห็นไหมมีมือประคองเหรียญ
และเหรียญเนี่ยคือความแบบเหมือนเขาเรียก

เด็กถือถ้วยความหมายของไพ่เนี่ยก็คือเขาเรียกว่ามีไอเดียใหม่ๆมีความสดใหม่
แต่ถามว่าไอ้ความสดใหม่เนี่ยมันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ที่เขาต้องการได้ไหม
มันได้แต่มันต้องใช้เวลา
มันไม่ได้ใช้แบบปุ๊บปั๊บรับโชคเหมือนเนี่ยเขาได้เหรียญเขาจับไอ้นี่ได้แล้ว
แต่อันนี้ถ้าดูตามหน้าไพ่เห็นไหมเด็กถือถ้วยมีปลาอยู่
เขาได้แต่ถ้วยแต่เขายังไม่ได้ปลาในเนี้ย ซึ่งถ้าตามความหมายตามหน้าไพ่นู่นนี่นั่นแล้วเนี้ย
แต่มันอาจจะเสียเพราะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในเกมหรือเปล่า
อันนี้พูดถึงตามความหมายหน้าไพ่ที่เราได้มานะ ซึ่งถ้าสรุปแล้วเนี่ย
ในแมชนี้ไปได้ แต่ถามว่าจะชนะเยอะไหม เอาเป็นว่าเฉือนแล้วกัน
ไม่ได้ห่างกันมากเพราะถ้าดูตามสถานการณ์ปัจจุบันแล้วด้วยเนี่ย
ใช่ครับ โอเคเราไปคู่ถัดไปกันเลยดีกว่า โอเค ครับ
คู่ตัดไปก็คือ อย่าเพิ่งสิ อ่าวันนี้เราก็รายการ ไม่ปิดรายการเลย
ทำไมเรารีบร้อนจะปิดรายการจังอะ อันนี้คืออันนี้คือเทปเดียวถูกไหม
รวมกันสองคู่ อ๋อ อ่า ใช่อ่า อ่า ใช่แต่แต่ อีคู่นี้มัน ไอ้คู่นี้
อีกคู่นึงทำไมอะ ก็เป็นคู่ระหว่างไบรตันกับลิเวอร์พูล
อยากให้ทัศนะอะไรไหมทั้งสองคนในคู่นี้ ความ น่าจะเป็น เชิญ แฟนลิเวอร์พูลก่อนเลยฮะ โอ้ คือบอกเลยว่า
ครับ แต่คือตะกี้เหมือนเขาให้ทัศนะแล้วนะ เนี่ย โอ้ ใช่อารมณ์แล้วหน้าตาแบบปากเปิด
ของ ของแสลงที่แท้ถูก คือ เอาคือจริงๆแต่แม่งแบบไบรตันคือเราไม่ได้บอกว่า
ด้วยเจ็บอะไรใดก็ว่าไปแต่ไบตันมาดีเหลือเกินสิ่งที่เราเห็นมันมากกว่า

มันก็ยังสู้กันไม่ได้คือถ้าถ้าวัดจากผลเก่านะสำหรับผมนะ
แล้วที่สำคัญอาจจะต้องคิดไปถึงถ้วยที่ตัวเองต้องโฟกัสหรือเปล่า
คือสำหรับสำหรับผมอาจจะต้องโฟกัสแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่า

อันนั้นเราถามมาจากแววตาเขาน่าจะดีเหมือนกัน
ลิเวอร์พูลจะยุบสโมสรไหม เนี่ย

ไม่ใช่ก็เขาเศร้าเราก็ให้มันชัดเจน
ก็เป็นเพื่อนที่ดีนะขยี้เขาใหญ่เลย หรือเอางี้ไหมหรือเอางี้ไหมครับเรา
ว่าเราจะดูบอลอย่างสนุกสนานยังไงในฤดูกาลนี้
เอาหน่อยเอาหน่อยแล้วกันเอาหน่อยแล้วกัน เอาหน่อยอะ อะแล้ว
แล้วฝั่งเจ๊ดำฝั่งพี่เจว่าไงบ้าง?

โดนเนี่ยลิเวอร์พูลหรืออะไรอะ เนี่ย

เอาแบบ ยื่นมานิดนึงอ่าไบรตันนิดนึง ไบรตันดี

แต่เกมเกมล่าสุดน่าจะดีกว่านี้
ตอนแรกนึกว่ามาแล้วใช่ไหม เลสเตอร์ อืม

เออใช่ คือใครที่เป็นคนเอเชียที่ไปเล่นน่ะ
พรีเมียร์ลีกแต่ว่าอันนี้ผมว่าเป็นปรากฏการณ์นะดีกับทุกคนที่ มากจริง ใช่ใช่

ดีกว่าคากาวะอะดีกว่าโอกาซากิ

คิดผมนะ ผมผมว่าดีกว่าจากจากต้นทุนที่มา

มาถึงปุ๊บเนี่ยมันเกินจากการปรับตัว

เทนนี่แบบตูดต่ำเลยอะ โอ้ใช่ใช่ ตูดต่ำ

จริง โดนหลอก โดนหลอกแล้วเสีย เออคือวิ่ง ขาเขอ พันหมด
เหลีย wonderkid อะ เออ อะก็ เห็นด้วยเห็นด้วย อะ

แต่ไม่เชื่อว่าลิฟูจะแย่ขนาดนั้น

เราก็เลือกไบตันสามใบ

แล้วก็ผมกับพี่ตาเนี่ยคุณก็เลือกมาว่าคุณ

โอเคอะงั้นผมเลือก อะคุณใบแรกอะคุณใบแรกก่อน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

ซึ่งการจบสิ้นเนี่ยมันก็จะมีการ

หยุดไปการจบไปเพื่อมาเริ่มมันใหม่
เนี่ยเปลืองเวลาเขาอีกแล้ว
แล้วมันก็ต้องไปสับสนว่ามุกกูหรือมึงจะดีกว่าไง

หมั่นเพียรหรือความตั้งจิตตั้งใจว่าเกมเนี้ย ลิเวอร์พูลเขาก็เหมือนจะเอาจริงนะ เอาหน่อยเว้ย อ่า
เอาคืน อยากเอาคืน อยากเอาคืน
คือเขาก็อยากจะเริ่มต้นในแมชนี้

เขาอาจจะใช้แผนการอะไรใหม่ในนัดนี้ก็เป็นได้
เพราะว่าเขาไม่มีท็อตซาแล้วจริง
เขาก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะหรือหมุนเวียนแท็กติกเกิดขึ้นได้

ถ้าเก้าไม้เนี่ยเหมือนประมาณว่า
ไพ่นี้มันแม่นเหลือเกิน แม่งดูจะใช่

แบกทั้งปัญหาหรือแบกทั้งความกดดัน
ที่ตอนนี้มันลุมเล้ากับเขาอยู่

แต่ดีไม่ได้ไม่ได้แบบ อ่าไม่ได้ ไม่ได้โดนมาก ไม่ได้กิน ไม่ได้
เพราะว่าความขยันหรือความเนมมิ่งของลิเวอร์พูล

อ๋อ โอเคไม่ใช่ว่าชนะมาสองนัดแล้วจำนั่น
เนมมิ่งจะใหญ่แค่ไหนคุณก็โดนตบมาแล้วทีมใหญ่ ใช่ไหมครับ เออจริงจริง จริงจริง
ซึ่งถ้าตามหกใบของทั้งสองทีมเนี่ยมันก็จะประมาณนี้
เรามาเปิดอีกคนละใบเลยแล้วกัน
ผลเป็นผลการเล่น ใช่ ไบรตันจะเป็นยังไง เอาผลเลยผลเลย
อะผมหยิบไบรตันก่อนแล้วกัน อะ น่าได้เลย

ไบตันได้ราชาถือเหรียญ
ความหมายดีกันพอทั้งคู่เลย
ราชาถือเหรียญคือมีความสุข
สุขที่ได้สุขที่แบบมีความสุขที่แบบเขาพึงพอใจว่า
ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร จ้ะ
ไบตันก็พร้อมยินดีที่จะรับสิ่งผลลัพธ์ตรงนั้น อืม

พูดง่ายก็คือไพ่ดีพอกันเลย
และคลายความกดดัน

พูดง่ายคลายความกดดันตรงนี้ไป
หรืออาจจะมีรูปเกมที่ดีขึ้นในนัดนี้ก็ได้ โอเค
ถ้าสรุปนะครับเกมนี้นะผมคิดว่าสองทีมสู้กันสูสีเหมือนเดิม อ่า
มีโอกาสออกเสมอ แต่ถ้าให้เลือกชนะใช่ไหม อ่าฮะ จ้ะ

เหมือนแหมครับพูดคำว่าสูสีแมทที่แล้วก็สูสี

สามศูนย์ไงมัน โอ้โหสูสี สูสี สามศูนย์เลย อ๋อ เออโอเค โอเค
ดูจากไพ่แล้วก็คิดอย่างนั้นคิดว่าน่าจะทรงออกทรงเสมอ
ตามนี้ตามนี้ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ เพราะว่าแฟนๆเองก็อาจจะแบบ ครับผม

ดีกว่า มึงบอกว่าเออสมงเสมออะไรไปก็ได้
เอาเหรอ อ้าวสรุปสรุปนี่ เตะใหม่
เมื่อกี้เขาไม่ได้อวยพรผมเหรอ เอ่อ

กำลังจะหาทางช่วยนะ

ช่วงบอลโลกก็เห็นเห็นอยู่ ขอเมา นอกรอบอะไรอย่างนึงนะ
โทรศัพท์มาเฮ้ยมึงโอเคไหม ทัวร์ลงไม่เป็นไรกูเข้าใจ เป็นอย่างนี้แหละสู้ๆไว้เพื่อน
แต่พออีกสักพักไปดูในฟีดเฟซบุ๊กอีนี่ ไปกระนำลงมันหนักๆครับลงมันหนักๆ

ก็โทรปลอบใจส่วนตัวไงส่วนในกระแสสังคมเนี่ยก็หายตามกระแสไป
มันคนละบทบาทกัน ในฐานะเพื่อนเราก็บอก ใช่ ใช่ ใช่ คนละบทบาทแหละ
แต่ความชั่วเนี่ยก็คืออยู่ในตัวเราอยู่แล้ว
ก็ลุ้นกันให้สนุกแล้วกันนะครับ
นั่นแหละผมว่าเราปิดรายการเถอะเพราะว่าผมจะต้องให้พี่รันดูดวงให้ผม

ต่อนะ โอ้ตายตายตายตายอะ

ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าวันหลังชวนมาอีกนะสนุกมากเลย ครับ

ต้องข่าวไกลบ้านก่อนแล้วให้กลับมา กลับมาใหม่

ทุกวันนี้ข่าวนี้ออกนี่ก็อย่างนั้นเลยนะ เอออย่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าอ่านข่าวเสร็จมี

ขอบคุณพี่เจ ขอบคุณ เจ๊ดำ นะครับผมก็ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าเหมือนกัน ครับผมครับ

นะครับผม อะโอเคสำหรับ อี พี นี้

ผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ จับยาม
แต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ